เราพูดเรื่องของแกงเขียวหวานที่คุณผู้ชมส่งเข้ามาก็เป็นข้าวแกงยอดนิยมเหมือนกันนะ

หลากหลายเมนูใครที่ชอบทานก็ทานกันไป
แต่ถ้าใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะพาไปที่จังหวัดมหาสารคาม
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้โอ้ เด็ดไม่แพ้ใครเหมือนกันค่ะ
เตี๋ยวโครงไก่บ้านสวนนี่อ่ะบรรยากาศสบายดื่มดำธรรมชาติเนอะ
แล้วก็ลมโฟลแบบนี้ปลอดภัยแน่นอน
ไปที่หมู่บ้านโนนเดือตำบลแวงนั่งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะ
ถ้าพูดถึงพิกัดก็คือจากปากทางถนนบายพาสเนี่ยเข้ามาแค่๑๕๐เมตรเท่านั้นเอง
คุณจะได้พบกับร้านก๋วยเตี๋ยวโครงไก่บ้านสวนรสเด็ด
เจ้าของร้านคือคุณจิตราพิลาชัยอายุยี่สิบแปดปีคนนี้แหละค่ะ
บอกว่าหลายปีก่อนเธอกลับมาอยู่บ้าน
ก็เลยปรับปรุงหน้าบ้านของตัวเองมาทำร้านก๋วยเตี๋ยวซะเลย
เพราะว่าพื้นที่บ้านเนี่ยมันร่มรื่นมีต้นไม้ใหญ่ดูแล้วแบบดีจังเลยนะ
ถ้าทำร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วมีต้นไม้แบบนี้น่าจะแบบเหมาะสำหรับลูกค้าที่ชอบธรรมชาติด้วย
พอมาถึงแล้วสิ่งที่ต้องสั่งต้องเป็นเมนูนี้นะคะ

คือเขาจะมีโครงไก่มาให้ทั้งโครงเลย
ที่เห็นเมื่อสักครู่นั่นแหละราคาแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะ
และอีกหนึ่งเมนูเด็ดที่เพิ่มมาก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำข้นทะเล
อ่าเดี๋ยวรอดูนะคะเธอจะทำให้เราเห็น
นี่นี่ ต้มยำน้ำข้น น่ากินนะ แปดสิบเก้า

แล้วกินคู่กับโครงไก่มาเป็นตัวเลย
แต่ถ้าใครชอบแบบเมนูข้าวแล้วตำด้วยกะเพราหรือว่าพวกตำหลายอย่างแบบนี้

ลูกชิ้นทอดกินเล่นแกล้มกันไปคุยกันไปสนุกสนานเพลิดเพลิน
เขาขายดียอมรับวันหนึ่งก็สี่ห้าพันบาทนะ

ใครอยากจะไปเช็คอินไปลิ้มลองก๋วยเตี๋ยวอร่อยแบบนี้นะ
ไปได้นะคะร้านเปิดทุกวันตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนั่นเอง

ใช่บางทีก็สับแล้วคลุกข้าวแล้วค่อยกิน
อร่อยเหมือนกันเขาเอาไว้ให้กับสุนงสุนัขกินครับ

โหหมายังแย่งเลยเนอะ